คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องนี้เพื่อนบ้านกันฆ่ากันตายเพราะเรื่องไก่ครับ
มีเจ้าของบ้านหลังนึงเขาเลี้ยงไก่เอาไว้แล้วไก่เขาหายเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเพื่อนบ้านกันชอบขโมยไก่เขา
สามสี่วันก่อนก็ขโมยไปทีเคยบอกแล้วเคยเตือนแล้วก็ไม่ฟังล่าสุดไก่หายก็มาตามที่บ้านนะฮะ
แต่ว่าเจ้าของบ้านบอกว่านู่นไปตามเอาเองสุดท้ายหาไก่ไม่เจอบันดาลโทษะ
กลับมาไม่เจอไก่แต่ว่าได้ปืนแล้วเอาปืนยิงจนฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดแค่เรื่องไก่แต่ว่าทำให้คนตายติดตามพร้อมกันในเจาะลึกประเด็นร้อนครับ
ค่ำวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจสภสองรับแจ้งเหตุยิงกันตายที่บ้านเลขที่ แปดสิบ หมู่ หก ตำบลห้วยไม้ อำเภอสอง จังหวัดแพร่
ที่นั่นพบศพนายอุดมทองประภัยอายุหกสิบเอ็ดปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนพุ่งเจาะเข้าตามร่างกายหกแผล
นอนสิ้นใจตายอยู่ใต้ถุนบ้าน ตำรวจสอบปากคำนางประมวลวันทองอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายชี้เป้าว่าคนร้ายคือนายสมบัติแก้วเทศ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันก่อนเกิดเหตุตอนหนึ่งทุ่ม
นายสมบัติมาหาที่บ้านกับเพื่อนอีกคนมาตามหาไก่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้
จึงบอกไปว่าไก่อยู่ที่รถไถให้ไปหาเอาเองแต่เขาหาไม่เจอออกอาการหัวเสียเดินกลับบ้านไป
ก่อนจะหวนกลับมาพร้อมกับปืนในมือเหนี่ยวไกลยิงใส่สามีตนเองจนล้มขมำ ไก่อย่างเดียว ไก่เขาข้ามมาบ้านเขา พอดีเขาไปเตือนเขาแล้วว่าเออเขาจับไก่ไปเนี่ยเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนของเขาอีแน่ เจ้า ก็เปิ้นก็ว่าเออเดี๋ยวอย่ามาจับเอาอีแต่เปิ้นมาส่องหาไก่บ่ปะเขาบ่นึกบ่ฝันว่ามันจะมันยากขนาดนี้อีแน่ อ๋อ เจ้า
ตั้งใจจะยิงเพ่นี่เพราะคนคนนี้บ่มีเรื่องกับไผแล้วเขาบ่เคยมีอย่างกับไผสัก ตำรวจบุกจับสมบัติทันทีจนมุมที่บ้านเพื่อนซึ่งอยู่หมู่บ้านใกล้กัน
จึงนำตัวมาทำแผนเจ้าตัวยอมสารภาพหมดเปลือก
บอกว่าแค้นมานานเพราะบ้านนี้ขโมยไก่เป็นประจำ
เมื่อสามสี่วันก่อนก็เพิ่งจะขโมยไปวันเกิดเหตุไก่ก็หายอีก
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปถามสองผัวเมียจนมีปากเสียงกัน
ก่อนจะกลับมาที่บ้านเอาปืนไปยิงนายอุดม
เพราะโมโหที่ขโมยซ้ำซากหลายครั้ง
ก่อนหน้านี้ก็เคยเตือนก็ไม่ฟังไม่ยอมเอาไก่มาคืน
แถมยังท้าทายและไม่ยอมรับ
ครั้งนี้สุดจะทนจึงตัดสินใจหยิบยื่นความตายให้
นายสมบูรณ์ขอนขจรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบอกว่า
ก่อนหน้านี้นายสมบัติเคยไปแจ้งว่าผู้ตายขโมยไก่

เกิดขึ้นมาหลายปีโดยผู้ตายจะให้ข้าวไก่เพื่อล่อไก่มา
ซึ่งเขาเคยเตือนแล้วล่าสุดภรรยาของผู้ตายก็ไปแจ้งว่าไก่ของนายสมบัติมาที่บ้าน
นายสมบัติจึงไปหาไก่แต่ก็ไม่เจอสุดท้ายโมโหจึงก่อเหตุ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายศพของนายอุดมญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
คดีนี้เกิดเสียงวิภาควิจารณ์จากชาวบ้านไม่คิดว่าเพื่อนบ้านกันแท้ๆจะฆ่าแกงกันลงคอ
เหตุจากเรื่องไก่ฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายนอนคุกข่าวไทย